คุณผู้ชมเชื่อเรื่องของความเป็นอมตะไหมค

นั่นก็คือพี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะ
ไม่ต้องตกใจไปค่ะแวมพายเนี่ยเป็นชื่อฉายาที่หลายคนเรียกพี่ติ๊ก

กี่ยุคกี่สมัยนะคะคือหล่อมาตั้งแต่แบบอันตภัณฑ์คลองเมืองค่ะคุณผู้ชม
สองสี่เก้าเก้านะคะจนถึงแบบตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหดังมากจริงนะคะ
และที่สำคัญหล่อเหมือนเดิมค่ะพอมาลดแล่นในวงการทีวีนะคะ
เล่นละครประกบคุณอ้ำพัชราภานะคะในละครเรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดี
ปีก่อนเรื่องนี้นะคะที่ล่าสุดจะมาเจอกันอีกแล้วคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าหน้าตาของพี่ติ๊กเนี่ยค่ะยังคมเข้มนะคะหล่อเหมือนสตาร์ไว้ไม่มีผิดค่ะ
ที่สำคัญนะคะเขามีเคล็ดลับในการสตาร์ฟความหล่อแบบว่าทนทานนาฬิกาเอาไม่อยู่
เวลาต้านไม่ไหวเนี่ยยังไงกันบ้าง
เลยค่ะ ยังต้องกินเลือดทุกวันเลยนะฮะเนี่ยยังต้องกินเลือดทุกวันเลยนะฮะเนี่ย

ลบริ้วรอยต่างอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะใช้ชีวิตที่มันโลดผลมาก
ก็คือใช้ร่างกายเยอะอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็อยู่ในป่าน้อยลงอยู่ในเมืองมากขึ้น
ก็เริ่มขาวขึ้นอะไรอย่างนี้ครับเริ่มได้พักผ่อนเยอะเดินทางน้อยลงอะไรอย่างนี้ครับ
ที่พี่ติ๊กเขาพูดหวานนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
หลอกล่อหญิงสาวอย่างพวกเราเพื่อจะไปดูดเลือดหรือเปล่า
เนี่ย ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาดูแลตัวเองได้มากขึ้นออกมาจากป่าแล้ว
หล่อขนาดนี้นะคะถามถ่ายถึงน้องเต้นกับน้องตินค่ะ
ลูกชายสุดหล่อทั้งสองคนค่ะว่ามีแบรนด์เข้าวงการแล้วหรือเปล่า

จริงนะคะมีแซวคุณพ่อด้วยไปฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ
ว่าเขาอาจจะได้มีโอกาสเริ่มต้นจากสิ่งนี้ก่อน
อะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดเขาชอบนะครับ
เขาก็แอบไปถ่ายเองเหมือนกับเป็นแบบเป็นพิธีกรเอง

เขาก็จะชอบในบางตอนอะไรอย่างนี้ครับ
โดยเฉพาะในตอนที่เขามาอยู่ในรายการด้วย

อย่าเป็นเลยโดนทุบมาหลายแยกแล้วจ่าเสยอะ
เป็นพี่ติ๊กดีกว่าหล่อนะคะ